ขจัดคราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด
สวัสดีค่ะครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
นะครับก็ มัน ชอบทรงผมหนุ่มปัจจุบันมากเลย แกเป็นคนผมยาวเร็วๆเนาะ แล้วผมหนา ยาวเร็วมากพี่
คือตัดแป๊บเดียวก็ยาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนกลางวันผมก็จะแบบรวบเขาก็จะรวบ เนี่ยดูสิ
เข้าไปให้ แล้วพอปล่อยปุ๊บมันก็จะ ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ทรงเหมือนผอโรงเรียนเก่า ได้ เออยกกระบัง มียกมียกกระบังเนี่ย คือคือมันมันมัน
นี่ดัด แต่ใครสวยไม่สวยรอดไม่รอดต้องให้น้องมาอยู่ถ่ายรูปให้ ไม่ ไม่ไม่ใช่ดัดอย่างเดียวเลยดัดจริตด้วย อ๋ออันนี้แน่นอน แน่นอน อันนี้แน่นอน เล่นเองเล่นเองไม่ต้องรอใครเล่น ถ้าพี่เหมียวพี่มาอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคน
สวยหรือเปล่าต้องลองให้มายูถ่ายรูปให้ ถ้าเกิดคนสวยถึงจะรอด เพราะว่า

ไปเรื่องแรกวันนี้นะฮะเรื่องของคุณชรบุรณฮิรันนะครับ ก็ นี่ไง
แน่นอนครับว่าตอนนี้ก็ยังไม่ออกมาปรากฏตัวนะครับ
ก็กรณีที่หลายคนมีความไม่สบายใจแล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องให้คุณฌอน บุรณหิรัญเนี่ย
ออกมาชี้แจงถึงกรณีของยอดบริจาคเงินที่เข้าไปสมทบช่วยเหลือไฟป่า
แล้วก็ให้ บริจาคมาในนามชื่อของคุณชรเองนะครับ
คือแต่แน่นอนนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณชรก็หายตัวไป
ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใดออกมาชี้แจงในครั้งแรกก็คือว่าเงินทั้งหมดเนี่ยตกประมาณแปดแสนกว่าบาทนะฮะ
ที่ได้รับมาจากกรณีที่ไปรับบริจาคมาแล้วเข้าบัญชีเขา
แล้วก็บอกว่าอีกสองแสนกว่าบาทเนี่ยนะฮะก็คือเป็นค่าบูธนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนก็ตั้งใจนะฮะที่จะเข้าไปเอ่อ
บริจาคเพื่อช่วยเหลือไฟป่าที่เชียงใหม่ แต่ไกลไปมากลายเป็นว่า
เอาไปช่วยเหลือโควงคุยเขาบอกเหมือนกับผิดวัตถุประสงค์เขาหรือเปล่า
อืมแล้วก็เงียบหายไปหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาในช่วงเสาร์อาทิตย์บอกว่าคุณช้อนเนี่ย
หนี ออกนอกประเทศไปเรียบร้อยนะครับ หนีไปแล้ว ซึ่ง
เขาก็ได้ออกมาโพสต์รายงานนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณชร
น่าจะยังอยู่ในประเทศไทยนะครับแถวนวมินวังหิน
ยังไม่ได้หนีออกนอกประเทศไปไหนนะครับโดยมีแฟนนั้นคอยขับรถ
เตรียมพร้อมหลบหนีอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งได้ให้คนนำเอารถบี
ที่เชียงใหม่ ที่ต้องทำแบบนี้นะฮะเพราะว่าน่าจะเก็บความลับอะไร
ไว้บางอย่าง ทั้งนี้นะครับทางเพจเองยังได้มีการตั้งคำถาม อืม
ไปถึงตำรวจด้วยนะครับว่าทำไมไม่เคลื่อนไหวสักที
เพราะแม้แต่ตัวเองก็ยังรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยช้อนอยู่ที่ไหน
หรือจะต้องรอให้เขาหนีออกนอกประเทศไปจริงๆซะก่อน นอกจากนี้นะฮะ
มีคำถามอีกมากมายครับว่าใครกันแน่ที่ช้อนนั้นไปทำคลิป
ช่วยโปรโมทการปลูกป่ากับพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
และเงินค่าจ้างของช้อนนั้นมาจากไหนนะฮะเป็นเงินภาษีประชาชนหรือเปล่า
เนี่ยครับแล้วก็แน่นอนครับว่าทางฝั่งของอาจารย์ออส อาจารย์ออส
ก็ ออกมาบอกว่าคุณฌอนมีเงินนะฮะที่บริจาคเข้าไปเนี่ยห้าสิบล้าน
ไม่ใช่แปดแสน ห้าสิบล้านเขาว่าอย่างนั้น
อันนี้คือในมุมของทางฝั่ง อาจารย์ออสนะฮะที่บอกมาแบบนั้น
ก็บางคนเขาก็บอกว่าก็ต้องน่าจะมีหลักสิบล้านขึ้น
แล้วข้อมูลฝั่งพี่หนุ่มนะคะยืนยันว่าเขายังอยู่วังหิน
อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้อยู่ตรงไหนพี่หนุ่ม
แล้วใครบอกว่าอยู่วังหินเป็นการคาดเดาของข่าว
กระแสข่าวไทยรัฐเลย
น่าจะเป็นชื่อที่เฉยคุณแม่ซีรีส์ไง

ไม่ได้สิ ไม่ได้เปิด ไม่ได้คือวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับทางท่านสมพงษ์จิงดวน
ท่านก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้
คือที่จะออกไปเพราะว่าในมุมที่ตอนนี้มันมีการปิดประเทศอยู่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของโควงโควิด สิบเก้า
เขาก็ยังไม่มีแบบการที่จะให้คนในประเทศออกไปข้างนอก
ชายแดนที่เคยค้าขายกันเล็ดลอดออกไปได้ไหมมันน้อยมาก
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีการแบบระดมตำรวจไป ดักเอาไว้
คือเรื่องคือจริงแล้วเนี่ยคือเขาไปตรวจตาเรื่องของโควิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเข้าเข้านอกออกในเนี่ย
อยู่ในสายตาเขาหมดเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ตอนนี้ซีเรียสเรื่องนี้เลยเลยทำให้ควบคุมการเข้าออกได้ ใช่

ถูกต้อง ถือว่าเป็นความผิดหรือยังคะ?

มีทนายมีบางคนมีผู้เสียหายก็ไปแจ้งแล้วนะฮะ

วันนี้รู้สึกว่าทางทนายรณรงค์ก็บอกว่า
อยากจะขอให้มีการอายัดบัญชีของคุณช้อนไว้ก่อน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
ถึงวันที่นี้ที่คุณประกาศรับบริจาคเงินมันเข้ามาจากที่ไหนบ้างมันดูได้

ช่องส่องผีนี่คือเขาเคลียร์เลยคือไม่มีเงินออกเลยเข้าอย่างเดียวเพียงแต่เก็บเอาไว้นาน
ก็นี่แหละครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งซึ่งเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเพราะอะไร
คุณกุดดี้แล้วก็ไม่ใช่วูดดี้นะกุดดี้ กุดดี้ก็คือเป็นเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งเหมือนกันกุดดี้คือ
แล้วก็อยู่ที่อเมริกาอยู่ที่รัฐเดียวกับทางช้อนแต่เขาไม่เคยเจอกันนะไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ออกมามาเออไม่เขาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชเขาก็ทำทำแบบเหมือนแบบรีวิวของเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเดินเข้าไปในสถานทูตเนี่ยคือกฎหมายไทยก็ทำอะไรเขาแทบไม่ได้เลย
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็งงก็เลยถามทางทนายทนายทนายก็บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
เขาก็ต้องคุ้มครองพลเมืองเขา ตามกฎ
ซึ่งสมมุติถ้าเกิดคุณช้อนเนี่ยสมมุติสามารถออกจากไทยไปอยู่อเมริกาได้คือจะยากขึ้นถูกไหมคะ
ก็ต้องยากอะอืมคือ
อันนี้คือถึงได้บอกว่าต้องมีการอายัดวงชงบัญชีมีแบบอะไรแบบนี้
แต่ว่าคือเราก็ยังไม่ได้ไปกล่าวหาคุณช้อนว่าเขาเป็นแบบนั้นนะ
แค่ตอนนี้ต้องการให้ออกมาชี้แจงมันจะได้จบ เท่านั้นเอง
ก็ คงมีอะไรที่ทำให้ชี้แจงไม่ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีที่เขาพูดกันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า
ตอนแรกเขาจะพูดเขาจะแถลงเมื่อวานเท่าที่ได้ยินข่าวแววมา

อาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้ใหญ่ บอกไม่ให้ออกหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องไปตามดูกันอีกทีว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่
เรื่องใหม่ล่าสุดนี่น่าจะเป็นเรื่องที่สยองขวัญมากกว่า
ในแง่ที่การเจอศพเนี่ยนะฮะ
ก็คือน้องการวัยหกขวบหายตัวไปจากบ้านอย่างปริศนา
เหตุเกิดที่บ้านพักที่หมู่สอง
บ้านโป่งแร็ดจังหวัดจันทบุรี

เพราะว่าเมื่อพบตุ๊กตามดตะนอยสีดำ
ที่เป็นของลูกสาวของนางสาวจันทนาผู้เป็นอา

วางอยู่บนหน้าสารพระภูมิแล้วมีรูปปั้นนางรำห้าหกตัวอยู่ในสภาพที่ถูกจับหักหัว
วางเรียงกันอยู่บนพื้นปูนที่ใต้สารพระภูมิอันนี้คือที่บ้านนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวได้รับแจ้งว่าพบน้องการแล้วแต่ที่น่าเศร้าคือน้องได้เสียชีวิตแล้วในสภาพ

ใกล้กันพบเสื้อยืดสีแดงและกางเกงขาสั้นตกอยู่ห่างจากศพประมาณสามสิบเมตร
ส่วนชิ้นส่วนอวัยวะที่หายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะยังหาไม่พบ
จุดที่พบศพนั้นอยู่บริเวณกลางสวนยางพาราของนายเกรียงวุฒิวันทอง
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีห่างจากบ้านน้องการเนี่ยประมาณเพียงสองร้อยเมตรเอง
จากการสอบถามนายสุธิเกียรตินนทิจันทร์อาของน้องการเปิดเผยว่า
รับน้องมาดูแลได้ประมาณปีเสร็จปกติน้องก็เงียบนะฮะ
ที่น่าสงสัยคือชอบไปเล่นปูนปั้นตามสารพระภูมิซึ่งตนเคยเตือนน้องว่า
ไม่ดีอย่าไปเล่นห้ามมาเล่นอีกส่วนสาเหตุที่หายไปและหาตัวไม่พบ
ยังไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องของศัยศาสตร์หรือว่าถูกทำร้าย
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบให้ละเอียดก่อน
ในขณะที่นายเกรียงวุฒิเจ้าของสวนยางที่มาพบศพน้องคนแรกก็กล่าวว่า
หลังจากได้ยินทางผู้ใหญ่บ้านประกาศเด็กหายเนี่ย
ช่วงเช้าตนก็เดินมาสำรวจบริเวณสวนยาง
พบกลุ่มแมลงวันบินแตกตัวผิดสังเกต
เมื่อเดินเข้ามาดูก็พบว่าเป็นศพมนุษย์เหลือเพียงครึ่งท่อน

จนกระทั่งเดินมาพบเสื้อผ้าเลยมั่นใจว่าเป็นของน้องการ
ก็รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบดังกล่าวนะคะ
อย่างไรก็ตามสาเหตุการเสียชีวิตก็ยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนของตำรวจ
เบื้องต้นก็ส่งร่างให้แพทย์นิติเวชชันสูตรแล้ว
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง

ยังเลยครับมันก็คือเขาบอกว่าสุนัขกัดหรือเปล่า

ด้านตำรวจก็สันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจาก

แล้วก็ไปถูกสุนัขเนี่ยกัดเอานะฮะ
เพราะมีเพื่อนบ้านรายหนึ่งเนี่ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้
แต่ว่า คือ หก ขวบอะหกขวบนี่เท่ามาอยู่เลย เท่ามา อยู่ตัวใหญ่ ไม่มีรายละเอียดของบาดแผลอ่าตัวใหญ่แล้ว นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุนัขกัด ตายแล้วแต่นี่ คือรู้สึกลำตัวจะขาดไปครึ่งหนึ่งอะ มันต้องเป็นสุนัขใหญ่ มากใช่ แล้ว อืม
หายไปเลย ไม่ได้ เออ ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วแขนข้างด้วยมั้งรู้สึกใช่ไหม ว่าเขาบอกแต่ว่าครึ่งตัว
เนี่ยคือแบบสงสารน้องมากเลยแล้วแล้ว ผมแปลกใจอะหรือจะเป็นไปได้ไหมว่าน้องหายไปกี่วันนะพี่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

อาขออภัยค่ะอาที่ใช่หักหักหลายตัวจับหัก

ศาลพระภูมิ มันมีแบบใส่ละมันเป็นใส่ลัก หรือเปล่าคะ หมายความว่ามันมันเกี่ยวข้องกับ คือยังไงคะ

เด็กหยิบมาหักก็น่าจะไม่น่าหิวเตี้ย

แล้วแม่ทำไมต้องไป หักหัว

ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวทางตำรวจเองเนี่ยกำลัง
กำลังเอาศพน้องไปไปชนะสูตรอยู่นะ
ดูที่บาดแผลก็น่าจะทราบว่าเกิดจากอะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเป็นห่วงจริง โหดมาก

ในช่วงเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
น้องชมพู่นะฮะหายไป

เด็กสองคนนะฮะเข้าไปเล่นในแท็กซี่

แล้วก็ยังมีเด็กอีกคนนึงที่หลงไป
แล้วก็มีไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำ

มันจำเป็นที่จะต้องดูแบบใกล้ชิดอะ

แต่ก็บอกบางทีพ่อแม่เขาหมดแต่ขายของอยู่ไง

ทุกคนที่เสียชีวิตก็เหมือนกับเคยใช้ชีวิตอย่างนี้

แต่สุดท้ายแล้วคือจะมานั่งร้องไห้มันไม่ได้ไง

เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็กำลังจะบอกว่า

ที่โดนเมืองนอกเนี่ยแบนนะไม่ยอมกิน กะทิ
ที่มาจากเมืองไทย ที่มาจากเมืองไทย
เมื่อวันที่หกกรกฎาคมนายบุญยฤทธิ์ กัญญาณมิตรนะคะ
ซึ่งก็เป็นประหลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเป็นการเปิดเผยนะฮะ
หลังองค์กรประชาชนเนี่ยเพื่อปฏิบัติต่อสัตว์อย่างมีจริยธรรม
ได้ออกมาเรียกร้องนะต่อต้านผลิตภัณฑ์กะทิสำเร็จรูป
แล้วก็มะพร้าวจากประเทศไทย
ว่าตอนนี้ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยรับทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็กำลังเร่งติดตามดูเรื่องนะฮะอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานที่ตนมองว่า
การที่เกษตรกรเนี่ยใช้ลิงเก็บมะพร้าวนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นการทารุณสัตว์
แต่ว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ทั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอาจจะมีการเชิญทูตจากต่างประเทศเนี่ย
ให้เข้ามาดูวิธีการเก็บมะพร้าวของลิง
เพื่อที่จะให้รู้วิถีชีวิตของคนไทยแล้วก็สัตว์เลี้ยง
ว่ามันไม่ใช่เป็นการทรมาน
เพราะว่าลิงเนี่ยได้รับการฝึกฝน
ดังนั้นหากนำคณะทูตมาดูวิถีชีวิตในพื้นที่
เชื่อว่าจะทำให้หลายประเทศเข้าใจ
รวมทั้งก็ยังได้หารือกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะหาทางออกในเรื่องนี้ด้วย
ซูเปอร์มาร์เก็ตในสหราชอาณาจักรเนี่ย ได้เอาผลิตภัณฑ์มะพร้าว
น้ำมะพร้าวออกจากชั้นวางในเชลฟ์ที่ขาย
หลังจากที่พบว่าประเทศไทยใช้ลิงเก็บมะพร้าว
แล้วก็สนับสนุนให้ไม่ซื้อนะผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวในไทย
โดยตอนนี้มีสี่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ
ชั้นนำได้แบนสินค้าของไทยไปแล้วด้วย
นาย จุรินลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็กล่าวว่าประเด็นปัญหาที่เป็นข่าวอยู่
นั่นก็คือมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกิดขึ้น
เรื่องนี้ก็เคยปรากฏเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้
สุดท้ายก็มีการชี้แจงความเข้าใจกันได้
ทั้งนี้วันพุธนี้นะคะก็ตนได้รับมอบให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ก็เชิญผู้ผลิตกะทิแล้วก็ผู้ผลิตแปรรูปผลผลิตจากมะพร้าวเนี่ยมาหารือกัน
เพื่อที่จะได้หาแนวทางร่วมกันในการที่จะชี้แจง
ทำความเข้าใจกับประเทศผู้นำที่ยังสงสัยอยู่
รวมทั้งในองค์การพิทักษ์สัตว์นะฮะที่ต้องการข้อมูลอีกด้วย

ถ้าสมมุติว่าที่ประเทศราชอาณาจักรเนี่ย ใช้ม้าเนี่ยในการลากรถเนี่ย ทรมานไหม
นี่ก็ใช้ฝึกหมาให้ให้ไปลุมหมาจิ้งจอกให้ออกมา
ให้ออกมาจาก รูของมัน เพื่อเพื่อจะได้ ให้เจ้าของ ยิง เพื่อที่จะล่าสัตว์เพื่อ จะทำการ
ขี่มาแล้วก็ล่าสัตว์เนี่ยเป็นการทรมานไหม

การฝึกโลมาที่ให้กระโดดจำไปมาเนี่ย
มันเป็นการทรมานแต่เขาก็จะบอก ได้ว่าอันนั้นอันนั้นคงแต่ของเรานี่เพื่อประโยชน์ของมนุษย์

แล้วก็คือสิ่งที่เขาไม่รู้หรือว่าหรือว่า

เกษตรกรที่เลี้ยงลิงไม่ได้เลี้ยงลิงแบบทารุณ

เลี้ยงแบบว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
แล้วมีการเอามาเข้าโรงเรียนนะมีโรงเรียนที่สุราชที่ชุมพรที่นครมีหมด
ก็ต้องเชิญ ให้เขามาดูว่านี่มันคือภูมิปัญญาของคนไทยโรงเรียนลิง
เหมือนไม่อยากดูอะเป็นการกีดกันอะไรบางอย่าง เออนั่นน่ะสิ
อยู่ดีก็ฮึกขึ้นมาเรามีเรื่องนี้มาตั้งนานมาก
ประเทศเขาจะผลิตมะพร้าวประเทศเขาจะผลิตกะทิเอง
วันหนึ่งไม่รู้เป็นกี่พันตันเราไม่สามารถจะใช้ลิงอย่างเดียว เออลิงนี่คือ ไม่ได้
เก็บแล้วก็มีท้องร่องลงน้ำแล้วก็โกยไป

ถือได้ว่าอันนี้มันเป็นคู่ค้าคนอื่นหรือเปล่าที่
คือน่าแปลกแล้วก็ทำอย่างรวดเร็วมาก

อันนี้แต่ที่เดือดร้อนคือเกษตรกรของเรา
เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ใช้ลิงที่โดนกีดกันเนี่ย
เขาก็ใช้อุตสาหกรรมปกติไง

คนที่มาถ่ายคือฝรั่งไปสตัดดี้ไปศึกษา
แล้วก็ฝังตัวอยู่นั้นประมาณห้าหกวัน
ก่อนถึงจะถ่ายเราเราไปเป็นผู้ประสานงาน
ก็ยังฝรั่งเองที่สนใจ
แล้วก็พอภาพสารคดีที่ออกมาก็ไม่มีเรื่องการทารุณ
มีแต่ลิงกระโดดหนีเพราะว่ามดกัด
ขึ้นไปแล้วมดกัดกระโดดลงมาเลย ไม่
แล้วเลือกฝึกจนเลือกได้อะหนุ่มอันไหนลูกไหนใช้ได้ไม่ได้
แล้วก็เราเนี่ยไปเราก็ซื้อกล้วยไป
เจ้าของว่ามันไม่กินมันชอบกินนมช็อกโกแลต
ไอ้ตายโซนี่ กับลิโพ

อาจารย์เรนนี่ร้องไห้ขอโทษ

แหมพี่อะไรนะที่เมื่อกี้ประกาศชื่ออะไรนะพี่ คุณชนะเหรอ
คุณชนะพอเป็นเบลล่าแล้วเสียงอ่อนหวานเลย
มีหน้าเลยสิ ที่ อี ซูซู เสียงนี่เปลี่ยน เอ อ มีมี อ้าว เพราะเป็น สินค้าที่ตามตาม character สินค้า Be nice อืม
ไหน เอ้าไปเรนนี่หน่อยนะฮะ
อาจารย์เรนนี่เรียกอาจารย์ได้ไหม ได้ ตอนนี้ คุณก็ได้ ก็เรียกกันนี่ เรียก นี่นะ คิ้วล่ะ คิ้วนะ อ้าวคิ้ว
เขาเป็นแบบว่า โบรกเกอร์ เรนนี่นะฮะ ร้องไห้ขอโทษบอกไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
หลังจากที่รายการช่องส่องผีนะครับออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องดราม่า
เงินบริจาคนะฮะจนกระทั่งเพจอย่างแหม่มโพดำเนี่ยออกมาขอโทษ
คุณบ๊วยเชษฐวุฒิแล้วก็รายการช่องส่องผีนะฮะ
ไม่มี ครับผม ไม่มีการทุจริต นะฮะก็จะเหลือแต่เพียง
อาจารย์เรนนี่สุรปภา นะครับที่ยังไม่ออกมาชี้แจงใดๆนะครับ
ทั้งกรณีอ้างว่าคอหักตายแล้วฟื้นตายมาสี่สิบกว่าวัน
วันแล้วก็ฟื้นขึ้นมาคุยกับผีได้ทั่วโลก
มีอิทธิฤทธิ์เรียกบุรพกษัตริย์หลายพระองค์เนี่ยนะฮะ
หรือแม้กระทั่งไปกล่าวอ้างถึงบุรพกษัตริย์
ออกมาในงานที่ปลูกเสกพระอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีประเด็นบิดเบือนประวัติศาสตร์
ซึ่งรายการเองก็ถูกเตรียมถูกนะฮะ

ลูกชายของผู้มนวยการโรงเรียนนะครับ
เรนนี่นั้นอ้างผ่านรายการครับว่า
ได้รับเงินใต้โต๊ะจากผู้ปกครอง
มีบาปหนัก ตายไปแล้วกลายเป็น เปรต อืม อ๋อ
ลูกเขาจะฟ้อง ฟ้องแล้วเขาดำเนินฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะ

ล่าสุดนะฮะคุณบ๊วยและทีมงานเนี่ยได้จัดงานบุญครั้งใหญ่นะครับ
จากเห็นจำนวนคนที่มาร่วมงานในวันนี้ทำเอาอาจารย์เรนนี่ถึงกับรำไห้ร้องไห้ ก่อนจะบอกว่าขอโทษทุกคนด้วย

ยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิด
อาจารย์เรนนี่เอ้ยไม่ใช่ ยอดกฐินที่วัดแก้วฟ้าได้ทั้งหมด ตอนนี้ก็ จ้ะ
ล้านหก อ่าก็จะมีการจัดงานในวันศุกร์ที่เก้าตุลาคมนี้จะถึงนี้นะฮะอะฟัง ครับ

อยากให้ทุกคนแบบ ก็พอ ตาค่อยๆไปนะครับเพราะว่า ไม่ต้องสงสัยนะครับตาทำไมตาผมแดงอ๋อเครียดครับผม ไม่อยากให้ใครทะเลาะกันแล้วหนูไม่ได้โกหกหนูไม่ได้แอบไม่ได้อะไรเลย เครียดแล้วก็ขยี้ตาขยี้ตายิ่งเครียดยิ่งเครียดยิ่งตาตาก็เลยแตกไม่ต้องแตก
ใจนะครับ โอเค นี่หนูเป็นชาว

เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีคนทักท้วงเยอะ นะเป็นอาจารย์เป็น
เราจะบอกได้ไงว่าเขาเห็นหรือไม่เห็น
แต่เลือดคุณแม่ตายไปสี่สิบกว่าวันแล้วฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย
คือก็มีมีแฟนคลับนะฮะก็โอเคในมุมแฟนคลับ
ที่เขาเชื่อเรื่องนั้นก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
แต่คนที่ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนกัน

อย่างเช่นว่าตายมาสี่สิบเก้าวันเขาไม่ได้ขออะไรเลย
การตายสี่สิบเก้าวันถ้าเกิดว่าเออลำพังตายแค่วันสองวันเนี่ยแล้วฟื้น
เรายังพอทำเนานะ ถูกไหม

ยังพอเข้าใจได้แต่พอตายสี่สิบเก้าวันเนี่ย
แน่นอนสังคมก็ถามเลยว่าขอโทษนะ

ตายที่ไหน โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ไปคอหักแล้วอยู่โรงพยาบาลไหนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมา

คือถ้าตายสี่สิบเก้าวันนี้คือด้วยสภาพของศพเนี่ยมันเน่าไปแล้วนะ

เป็นผักคือยังใช้เครื่องช่วยหายใจนั้น

คอหักแขนหักอะไรตายเลย
คือถ้าอยู่ในห้องดับจิตเลยสี่สิบเก้าวันไม่ได้แล้วนะ

ใช่ คอหัก คอหัก

แน่นอนสิ มันมีมันมีมันมีอันนี้เว้ยที่ที่เขาบอกว่าอันนึงนะแต่ไม่ถึง สี่สิบเก้า วันนะเรื่อง
เกิดขึ้นคือว่าร่างกายเนี่ยสโลดาวน์ลงไปหัวใจเต้นกระทั่งจับชี
จรไม่ได้ใช่ไหมแต่สมองไม่ได้ตายแล้วก็ปรากฏว่าวาง
ไว้เนี่ยอยู่ในโรงแบบฝรั่งมันก็จะเปิดให้ทำพิธีใช่ป่ะ
ปรากฏว่าร่างกายมันตีกลับมาจากหัวใจที่เต้นช้าจนไม่จับ
ไม่ได้เราขึ้นมาแต่อันนั้นคือยังไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนไม่ได้
อะไรแล้วก็ยังอยู่ในงานศพคือ ไม่ถึงสองวันอะ คือตายแล้ว
ก็เอามาทำพิธีที่ที่ศพฝรั่งที่ที่ฝาลงเปิดครึ่งหนึ่งอะพี่
กระเด้งขึ้นมาเองเพราะว่าฟื้น พี่ดูคนคน คนในงาน คือคือผมอะ ผมเคยทำรายการ
ชั่วโมงพิษวง ผมทำมากับป๋องกระพลเนี่ยผมทำมาหกปีอะ มี
เคสแบบนี้ไหม มีตายแล้วฟื้นมี ไม่เคยเจอคือเคยแบบ มีผมไปมาทั่ว
ฟ้าเมืองไทยแล้วไอ้ตายแล้วฟื้นมาแบบเออแบบอย่างมากก็สองวันเออใช่
อันนี้เหมือนฝรั่ง สองวันตายแบบฟื้นตายอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีแพทย์ก็ตอบไม่ได้
แต่เอาจริงนะเดี๋ยวนี้นะพอตายปุ๊บเขาก็ฉีดเลยเปล่าวะก็นั่น
ไงแต่ว่าคือ อันนี้คือเขาบอกว่าสี่สิบเก้าวันอะสี่สิบกว่าวัน แม่เราอะก็ฉีด ถ้าประกาศว่าตายอะนะเขา
คือถ้าไม่ฉีดอะอีกวันรุ่งขึ้นก็เขียวแล้วก็ แน่นอน
แล้วก็ปริใช่ไหมแก๊สต่างในร่างกาย
ใช่ ที่สี่สิบเก้าวันอยู่ที่ไหนอยากรู้อยากรู้

ว่าตายสี่สิบ สี่สิบเก้าชั่วโมงนะครับไม่ใช่วันไม่ใช่นะสี่สิบเก้าชั่วโมงใช่ไหม วันก็ที่เขาพูด
ใน อะสี่สิบเก้าชั่วโมงตกลงอะไรยังไงกันแน่เพราะข่าวบอกสี่สิบเก้าวัน มีคลิปไง ที่พูดในงานอะไรอะ
เนี่ยผมก็งงอยู่นะ อันนี้คือในทวิตเตอร์บอกมา บอกมาแบบนี้ แต่ก่อนหน้านี้ โอเค
ก็คือเห็นมีข่าวลงว่าสี่สิบเก้าวันยังไงกันแน่ หรือเราเข้าใจผิดหรือข่าวผิดอะ
เอามาสิ ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้บอกมาหน่อยนะจะได้จะได้เข้าใจ ไม่แต่ว่า ถ้าเกิดสี่สิบแปด สี่สิบเก้าชั่วโมงก็ประมาณสองวัน สองวัน อ่าได้
สองวันก็เป็นไปได้ถ้าเขาจะฟื้นขึ้นมาเพราะมันก็เคยมีกรณีแบบนี้ เออ มี ไม่แต่ตอนนี้
คอหัก คอหักนี่มันไม่ได้แล้วนะ แต่คอหักเนี่ย คืออย่างบางคนที่เขาป่วยตายไงที่เขา
ฟื้นขึ้นมาส่วนใหญ่จะได้ยินแต่ว่าป่วยตาย แล้วก็กำลังจะยกไปเผากัน แล้วเด้งขึ้นมาอันนี้ได้ยินบ่อย อันนี้มี ยกไปฝังก็เต้นกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่ในโรง
อะไรอย่างเงี้ยก็นี่ไง เนี่ยนี่ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านมีสี่สิบเก้าวัน มีแต่ว่าเป็นคลิป นะมีไหม
แต่บอกว่านางบอกว่าตื่นขึ้นมาจากห้องดับจิตค่ะไม่มีญาติมารับศพหรอกค่ะเป็นงงแหม
อันนี้ขออนุญาตไม่อ่านต่อนะเอ่อเป็นเจ้าหญิงนิทราฟื้นขึ้นเป็นไปได้ไหมอันนี้คุณแม็กซ์หกสามเก้า
นะ เจ้าหญิงนิทรานี่คือยังมีชีพจรนะใช่ไหมถ้าเป็นเจ้าหญิงทำไมถึงนอน
เป็นผักอะ คอหักตาย ตายเกือบสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ใช่
สี่สิบเก้าวันค่ะพี่หนุ่มอ่า อ้าวนะครับก็เดี๋ยวฝากมี อ่าว่ามา
ใครที่รู้ข้อมูลส่งมาหน่อยนะอยากรู้เหมือน กันเพราะว่าคือ จ้ะ
มันมันมีทั้งสี่สิบเก้าวันทั้งสี่อย่างเงี้ยใช่ไหมได้ยิน
มันเป็นวันเหมือนกันใช่ไหมในยูทูปก็เป็นสี่สิบเก้าวัน
เดี๋ยวเปิดฟังก็ได้เพราะว่าจะเป็นเสียงของอาจารย์
นี่พูดเองว่าวันหรือชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวลอง
ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะกรณีที่เด็กนักเรียนโดนอาจารย์หรือ
ครูชายเนี่ยตัดผมจนเว้าแหว่ง ก็กรณีที่นางสาวจินนามสมมุติ
นะคะได้โพสต์เฟซบุ๊คว่าลูกสาวโดนครูชายที่โรงเรียนแห่ง
หนึ่งในเขตอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษใช้มีดกัน
ไกลตัดผมจนไม่เป็นทรงทำให้เด็กเกิดเด็กเนี่ยเกิดความ
อับอายเพื่อนๆโดยแม่ของเด็กถามว่าการที่คุณทำแบบนี้
ต้องการอะไรนะฮะถ้าตรวจพบความไม่เรียบร้อยของทรงผม
นักเรียนก็ควรจะเรียกไปตักเตือนการที่ใช้กรรไกรตัดผม
เด็กแบบนี้ทำให้เด็กหนังสือทำให้เด็กเรียนหนังสือเก่งมาก
ขึ้นหรือโอ้โหกูก็ตัดโหดเหมือนกันนะ ล่าสุดดรกัลยาณีธรรมจารี
ประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษเปิด
เผยว่าหลังจากที่ได้ดูข่าวดังกล่าวเห็นว่าไม่ใช่เรื่อง
ใหญ่มากมายอะไร เพราะหากว่ามองดูในทางบวกแม้ว่าครูจะไป
ตัดผมเด็กแต่ก็ยังเป็นทรงผมอยู่ อยากอ้อนวอนให้คุณแม่ไป
เร่งคุยกับทางโรงเรียนไม่อยากให้ปัญหาเรื่องนี้ยาวนานออกไป
อยากให้เด็กนักเรียนไปเรียนหนังสืออย่างมีความสุขและอยาก
ให้ทางโรงเรียนให้อภัยเด็กด้วยเพราะว่าเด็กอาจจะรู้เท่า
ไม่ถึงการว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อาจจะไม่ชัดเจน

เขาบอกต้องให้นะพอดีปากใช่ไหมหรือว่าติ่งหูสมัยก่อนคือติ่งหู
เดี๋ยวนี้ ใช่ถ้าโรงเรียนที่ไม่ให้ไว้ผมยาวก็มาเลยออก ก็คือติ่งหู
มานิดหน่อยเนี่ยก็ยังอรุมอร่วยให้ไปตัดซะแต่จะให้เวลา คือ
วันสองวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แต่อันนี้เอาบอกตรงนะพี่ถ้าถ้า
เราเป็นนักเรียนอย่างเงี้เราเป็นนักเรียนนะเราอายมันไม่ใช่
เรื่องโดนตัด จนผมเมาแหว่งมันอายเพื่อนว่าโดนประจาน มากกว่า
จริงอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าไปก้อนให้มันเท่ากันก็เปรี้ยวนะ
มันจะกลายเป็นผมเปรี้ยวเป็น ไม่ได้พี่ต้องตัดให้ตรงเท่ากันจะมา
สไลด์เป็นสเต็ปไม่ได้ ก็คือตัดให้ตรงเท่ากันเลยนะตามรูปเออเนี่ย จริงผมสวยมากนะ
กลายเป็นปัญหาเป็นความขัดแย้งเป็นการเหมือนกับ
โกรธกันเลยอะของ ของคุณแม่ของ ต้องไปเรียนที่ไหนรู้ไหมที่ไม่ต้อง
ตัดผม โรงเรียนนาฏศิลป์ ผู้หญิงทุกคนไม่ต้องตัดผมเพราะว่า ที่ไหนคะพี่
ต้องใช้ไง ต้อง ใช้ผมแต่ห้ามทำ สีนะ แต่ตอนนั้นอะอยากจะไว้ผมผมสั้น จริงๆ จริงควรจะยาว
หนุ่มฟังหน่อยไหม อยากจะ วัน สรุปกี่วัน หนุ่มเปิดไปเลย อีหนุ่ม เดี๋ยวก่อน
หลักที่ถูกเรียกว่าอาจารย์เรนเน่ มีไหม อ้าวไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักเดี๋ยวไปฟังให้
โอเคโอเค เอามาเรื่องมาเรื่องคนที่เอาภาคเหรอ เอามาเรื่องนกก่อน ยังยัง
นะฮะเป็นที่ฮือฮากันมากเลย พวกที่เขาส่องนกอะนะ คุณชอบไหม ฮะ ชอบดูที่เขาส่งมาแล้ว
แต่ไปส่องเองไม่ เหนื่อย ไม่เอา เอออันนี้เขาไปพบไก่ฟ้าหน้าเขียวนะฮะ
ซึ่งจะมายนโฉมครั้งแรกในรอบห้าสิบปีอะ นะวันที่หกกรกฎาคมนะ ไม่เคยเห็น
นายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะนะนายกสมาคมอนุรักษ์นกและก็ธรรมชาติ
แห่งประเทศไทยพร้อมทีมงานเนี่ยนะคะเขาก็ลงพื้นที่เนี่ย
ชายแดนไทยกับเมียนมา บริเวณจุดสกัดทับ อินทนิน
ดูสิสวยไหมสวยมาก เธอเป็นคนพม่าหรือเธอเป็นไก่ไทยหรือไก่พม่า
ครึ่งอะเนาะ คือนางไม่ต้องมีพาสปอร์ตนางเดินทางได้สองประเทศ
ก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์นะป่าอุทยานเสด็จในกรมหลวงชุมพรด้านทิศเหนือตอนล่าง
นะคะของจังหวัด ชุมพร ก็เพื่อที่จะถ่ายภาพเก็บข้อมูลไก่ฟ้าหน้าเขียวของโอ้
ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะตามพระราชบัญญัติสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่า เอ็นดู
ที่มีลงมาหากินอยู่บริเวณรอบนะได้กว่าหนึ่งเดือนแล้วอะ
มีตัวเดียวเหรอ มีเมียไหมหรือมีผัวไหม น่าจะมีนะแต่นางออกมา
แต่ถ้าสวยอย่างนี้มันจะเป็นตัวผู้เนอะ ใช่อะแน่นอนสิ
จากการตรวจสอบเนี่ยติดตามบันทึกภาพเนี่ยครับพบว่าไก่ฟ้าหน้าเขียวเพศผู้
อายุอยู่ประมาณสักสองปีเนี่ยน้ำหนักตัวประมาณสองกิโลกรัม
สีฟ้าหรอกเนอะหน้าไม่เขียวเนอะ ดูดิสีคราม
เป็นคลาม มีขนหงอนบนหัวเห็นปะ สีเดียวกัน สวย เห็น
อ่าแล้วขนที่คอนะฮะหน้าอกแล้วก็หลังเนี่ย
นางไม่รู้ โอ้เป็นเป็นเป็นพืชไร่เธอสวนไร่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ป่านะเห็นป่ะเห็นมีเสารั้วเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เขาบอกเขาไม่ตื่นกลัวคนเลยนะ เพราะว่าคนเนี่ยสามารถตั้งกล้องแล้วก็เดินถ่ายภาพได้ในระยะ สามสิบ ก็นี่ไง
แล้วเดินให้ถ่ายทุกกล้องด้วย โอ้ยผมทรงโม ถูก ด้านในสัตวแพทย์เกษตรเนี่ยนะเขาเปิดเผยว่าไก่ฟ้าหน้าเขียวเนี่ยเป็นนกประจำถิ่นของไทยจ้ะ
อ๋อเหรอ มีเฉพาะที่ภาคใต้เท่านั้นปกติเนี่ยนะคะก็จะอาศัยอยู่ในป่าที่ราบสูง
ที่ราบต่ำสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย ไม่เกินสองร้อยเมตรเท่าไหร่ฮะ

โดยในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานพบว่าเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอในป่าที่สมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยการที่เจอไก่ฟ้าหน้าเขียว
เพศผู้ลงมากินอาหารบริเวณนี้จึงเป็นสิ่งสะท้อนว่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชมีความอุดมสมบูรณ์
ใช่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
แล้วก็เคยใช้กล้องดักถ่ายสามารถจับภาพไก่ฟ้าหน้าเขียวได้หนึ่งฝูง
โอ้โห ดีจังเลยอะซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เนี้ยนะคะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรซึ่งมันเคยมีอยู่แถวนี้อยู่ก่อนนะ
แต่ไกลไปจากตรงนี้นะคะสำหรับไก่ฟ้าหน้าเขียวเนี่ย
กำลังเป็นที่สนใจนะเพราะว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวแล้วก็คณะต่างๆเนี่ย
ติดต่อเข้ามาเพื่อจะศึกษาเก็บข้อมูลกัน แล้วก็มาถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก อืม
แต่ต้องบอกว่าสวยมากอะชอบจังเลยเนาะ การติดกล้องเนี่ยดีมากเลยพี่หนู
สนับสนุนไปที่ทับลานเขาติดเขามีอยู่แล้วสี่ตัว
ปรากฏว่าพังไปหมดเลยเกิดเพราะว่าหมูป่ามากิน อ๋อใช่
เขาก็ต้องติด เลยแบบ เลยส่งไว้ไปแล้วเขาดักเจอเสือพี่หู เจอเสือเขา เรียกเสือ ไฟ เออแบบดีใจมาก ไม่แล้ว เออใช่ ก็ต้อง มีหมด เลยเนาะอืม

ชอบหน้านี่เขาเรียกว่าสีสีฟ้าแบบสีฟ้าคราม

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกรณีของ
คนร้ายบุกเข้าไปในโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็ไปก่อเหตุจะลากทางนางพยาบาล

นี่คือคนร้ายนะครับก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว
เนี่ยบ็อกเซอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็เอาเสื้อ
คลุม หัว แล้วตอนที่เขาเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเขาก็เอามือเนี่ย มาคลุม หัว
เข้าไปใต้เสื้อแล้วก็ผลักประตูเพื่อจะไม่ให้แบบมีรอยมือของเขา
มันทำเป็นแบบ ตั้งสติ อ่า นี่นี่นี่นี่

คือทำทุกขั้นตอนไม่ให้มีหลักฐาน
หลังจากนั้นนะฮะก็เดินเข้าไปในวอร์ดที่นางพยาบาลท่านหนึ่งเนี่ย
แกนั่งอยู่แล้วแกก็หลับอยู่
ชายคนนี้ครับเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปกระชาก
ผู้หญิงคนนั้นนะฮะเขารู้สึกตัวขึ้นมาเลย
ก็กระชากแล้วก็พยายามลากไปอยู่ใต้กล้องวงจรปิด
แล้วก็พยายามจะไปข่มขืนเขานะฮะ

พยาบาลเขาร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเสียงดังมาก
กระทั่งญาติของผู้ป่วยก็คือผู้หญิงที่วิ่งตามเมื่อกี้

เออเขาออกมาแล้วเขาก็เลยมาดึงไอ้ผู้ชายคนนี้ออกจากตัวพยาบาล

เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็วิ่งหนี
ทาง ญาติของคนป่วยก็เลยวิ่งตามไป
คือตื่น แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเนี่ยเดินออกมาดูเป็นญาติญาติของผู้ป่วยนะฮะ

คือไม่ใช่ว่าจะไร้คนแต่ว่าเขาก็อยู่นอนหลับนอนกัน หมดแล้วคือ นอนหลับ

เนี่ยนะฮะเหตุไปเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลภูผาม่าน

เอ่อภูผาม่านนี่

ก็คือในแพทย์สมชายโชธนะฮะปิยะวัชเวลา

อ่าเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า

คือเข้าไปให้กำลังใจพยาบาลคนนี้แล้ว

แต่เธอเองเนี่ยยังมาเข้าเวรเพื่อดูแลผู้ป่วย

แล้วสุดท้ายมาเจอไอ้คนนี้ทำแบบนี้เองอีกนะฮะ

คนที่คุณหนุ่มคนที่วิ่งตามนี่คือคุณพยาบาลหรือคนที่มาช่วย

ใช่ใช่เนี่ยนะฮะ
จากนั้นก็เรียกว่ามีการพูดคุยกันนะฮะ

ตำรวจไปจับได้แล้วเนี่ยนะครับ

เป็นคนที่ชื่อว่านายสมชาติ

อยู่หมู่สี่บ้านห้วยม่วง

มีบ้านพักอยู่ห่างจากโรงพยาบาลภูผาม่านไป

มันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปตรงจุดไหนจุดไหนบ้าง

ก็คือข้อหาบุกลุกเคหาสถานสถานที่ราชการ

ซึ่งจะถูกควบคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คือนี่จะมาทำแบบนี้ในโรงพยาบาลเลยนะ

เคยมีประวัติโชคโชนในการขโมยกางเกงใน
และมีคดีแนวนี้แถว

ยังไงก็มีคนต่อให้เงียบแค่ไหน

โรงพยาบาลที่อันนี้หน่อยก็จะเงียบหน่อยคุณแม่

แต่นี่คือในวอร์ดในวอร์ดที่เป็นผู้ป่วยจะมีแบบ

เพราะรอคุณหมอใหญ่ก็จะมาตอนรุ่งเช้า

เพราะส่วนมากก็จะมีเวลาที่เขาแบบอาจจะแบบแนบนิดนึงเพื่อรอแบบ
เอาทุกสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงเอายาให้คนป่วยอะไรอย่างนี้
อยู่โรงพยาบาลใหญ่พยาบาลจะเข้ามาในห้องก็นานทีนะหมายถึงว่า
ทุกสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้
โอเคส่วนเรื่องของทางอาจารย์เรนนี่นะฮะ

สรุปคือในข่าวเนี่ยคุณไปเปิดเนี่ย
ที่เขาพูดในสี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้าชั่วโมง

บางคนก็จะบอกว่าอุ๊ยแต่คอหักตายแล้วก็ไม่น่าจะแบบ

บางคนก็บอกว่ามีบางคนเนี่ยให้ไปถามหน่อย
ก็มีกรณีของหลานของยายคนนึง

อะไรนะโดนเสกให้ พ่อปู่ช่วยอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วไง
บางคนก็จะเชื่อนะครับบางคนก็ไม่เชื่อ
อันนี้คือเราไม่ได้บอกว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อ

ก็เลยมาบอกให้ฟังนะครับ
แฟนเพจของใครคะ ค่ะ
ประมาณว่าอาจารย์เรนนี่เคยไปพูดในรายการรายการหนึ่ง
ประมาณว่าคนที่จะมองเห็นวิญญาณเนี่ย
จะต้องเสียชีวิตมาแล้วสี่สิบเก้าวัน
สรุปว่าอาจารย์เรนนี่มองเห็นหรือเห็นยาน
อาจารย์เรนนี่ก็คงต้องเสียมาแล้วสี่สิบเก้าวันถึงจะมองเห็นได้เขาคือเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเคยไปพูดในรายการ อันนี้อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็คือไม่ได้นั่นนี่นะอันนี้อาจจะแบบว่า คิดไปเองแต่ว่าอาจารย์เรนนี่เขาไม่ได้พูด
จากปากเขาหรือเปล่า เขาว่าเนี่ยเหมือนประมาณว่าคนที่จะคนที่จะเห็นวิญญาณหรือสื่อสารกับวิญญาณได้ต้องตายไปแล้วสี่สิบเก้าวัน
ไม่เอาสิอันนี้มันเหมือนเป็นข้อมูลกลาง

แต่ต้องเอาตัวที่เรนนี่เขาพูดเลยว่าเขาตายไปกี่วัน
หรือกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เอาให้มันแน่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสืบดูก่อน
โอ้โหมันสืบยากเพราะมันมีสองข้อมูลที่หนุ่มนั่งดูอยู่ตลอดพี่

รู้จักซีดิวเดอะสตาร์ สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพร
มิสทีนใช้นิดเดียวฟันสะอาด แต่ว่า นะครับเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วจะมีคลิปหนึ่งเนี่ย
อาจารย์เรนนี่บอกว่าเสียชีวิตสี่สิบแปด

คอหักตายแล้วไปตื่นในห้องดับจิต
หลังจากนั้นก็คือออกมาพันตัว

ได้เจอเป็นพระประธาน
คือเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกำลังนั่งสมาธินะอยู่เวลานั้นที่เลน

ถามว่าเรนเสียชีวิตไปประมาณกี่วัน
เสียชีวิตไปประมาณวันกว่า วันกว่า

เมื่อกี้บอกว่าไปเจอท่านองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม

มีทิ้งไว้แค่คำสอน ถ้าเป็นศาสนาพุทธคือท่านทิ้งไว้แค่คำ ใช่

ใช่ไหมฮะซึ่งพระพุทธจะมีหลายองค์พระพุทธเจ้า

ที่บอกว่าไปเจอพระพุทธเจ้าเนี่ยคือถ้าเกิดตามศาสนา

คุณจริงนะครับน้องทั้งในแฟนเพจนะฮะทั้ง

แต่ว่าไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องด่ากันนะ
เจ้าตัวพูดเอง ว่าว่า สี่สิบเก้าวัน

เห็นไหมเนี่ยเจ้าตัวพูดเองสี่สิบเก้าวัน
ชั่วโมงเมื่อกี้เขา แต่เมื่อกี้เขาบอกว่า

หรือแก พูดไปเรื่อย อันนี้เป็นคลิปตอน รถทัวร์แต่คลิปที่เป็นแบบ

ใครมีคลิปสี่สิบเก้าวันบอกมาหน่อย ส่งมานะ ส่งมา
แต่ตอนนี้คือทางฝั่งที่เขาบอกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยเขามีมาแล้วส่งมาให้แล้วนะฮะ

เสนอไปรักษาตัวสามเดือนพันผ้าเป็นมัมมี่เลยเขาว่างั้น

ไปดูอะไรที่น่ารักบ้างดีกว่า
สข่าวสารนี่ สะพัด จริงๆเออกุ๊กกิ๊กดารานิดนึงนะ มามา
กุ๊กกิ๊กดารา เชิญ
ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะของวงการนะที่หลายคนก็เชียร์นะ
อยากให้เขาแบบว่าสักที

อ้าวก็มันยังเด็กอยู่อะ

ก็ยี่สิบยี่สิบเยอะอยู่สามสิบใช่ไหม

พี่แต่หน้ามันเด็กลงกว่าตอนที่มันเล่นละครเป็นหนุ่ม

ไม่พี่เด็กจริง เขาให้คุณแม่จับเนี่ยเขาไม่ได้

ที่ในในสามแซ่บเขาให้คุณแม่จับอะ

ก็แหมมันสามสิบเอ็ดก็ต้องเด็กได้สิ

ล่าสุดหมากเขาได้โพสต์รูปภาพคู่

พาน้องเขามานั่งรถเล่น จ้า
อันนี้ไม่อันนี้เราหลับใส่ นางหลับใส่แลแลคือหลับ
เหมือนกันฉันก็แบบโดนถ่ายเอ้าดีนะที่ทำมาแล้วเรียบร้อยขึงตึงไม่ห้อย
โชคดีไป การจะเอารูปที่เราไม่ได้ ยอมให้มาลงนี้ฟ้องร้องได้นะคุณแม่
จริงป่ะใช่สิไม่แต่เราโอเคไงเพราะว่าเราเพราะเราขึงมาแล้วเอานี้ดีกว่า
เรื่อง ดิวดิวดิว ดิวดิว สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตไม่น้อยท่านผู้ชมครับ ลึกลับดิวดิวดิว
เขาบอกว่าเขาเจอเนี่ยเขานำภาพถ่ายวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าหรือว่า
เจ็ดลำ แฮชแท็กความเชื่อ
แฮชแท็ก บอกแล้วว่ามีแฮชแท็กคุ้มค่าที่รอ อันนี้เหรอ

โดรน หรือเปล่า เดี๋ยวเราเห็นแล้วไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ได้เห็นคนเดียวครับ
เขาก็เห็นกันมาเป็นร้อยลำนะครับในเมืองครับ
ในเมืองครับกลางเมืองหาดใหญ่เลยครับผม เขา

แต่ว่าขนาดก็เท่ากับดวงดาว
แต่แต่ที่ชัดๆเลยตอนเขายิงแฟลชมันจะชัดมาก
มันจะสว่างมากมันยิงยิงสัตว์แบบเหมือนกล้องถ่ายรูปอะ

ระหว่างเครื่องบินโดรนหรือว่าบอลลูนอะไรก็ตาม ถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญสื่อมวลชนมาแบบร่วมสังเกตการณ์ด้วยกันบ้าง เนี่ยส่งมาบอกในไลน์ได้เลย นี่ เหรอ มาเยอะ เป็น ที่เดิมมันนะ
คุณแม่มาน่าจะไปหนูว่า แต่เห็นชัดเต็มเต็มลำเนี่ยเห็นชัดเต็มเต็ม ถ้าไปแล้วเขาไม่มาฉันก็เสีย เขาเขาอยากเอาคุณแม่ไปเป็นทดลองแหละว่า
นี่มากเลยซอเยจีอะ เรื่องอะไรคะพี่
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ เออ it's okay เนี่ย It's okay เหรอ It's okay that is not okay.
แต่เรื่องนี้แต่เรื่องนี้นางเอกเลิศนะเหมือนหนูมาก

นี่ไงคุณแม่ ฉากแรกมันดีเลยนะที่มันที่เด็กมันเป็นแฟนคลับ เลวจริง ชื่อ โกมุนยองเนี่ย เขาบอกเขาบอกว่า
งั้นเอางี้ดีกว่าครับเถียงกันได้ สี่สิบแปด วันหรือ สี่สิบเก้า วันหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง คุณหนุ่ม เชิญคุณอาจารย์เรนนี่มาเลยดี

ขอให้มาเถอะผมก็รออยู่
ผมเชิญไปแล้วผมในอดีตเคยเชิญเรื่องอะไรไม่รู้

อะไรอย่างเงี้ยอ๋อช่องสองพีอะไร
ใช่ใช่แต่ก็เข้าใจเขาแหละ
เออแต่ว่ามันคือเรื่องแบบนี้บางทีก็พูดมากไปก็ไม่ดี
พูดน้อยไปก็ไม่ดีเอาที่แบบอาจจะต้องเป็นพอดีพอดีของ
แต่อาจจะคล้ายว่าตายไปสี่สิบแปดชั่วโมงแหละแต่นอนพักฟื้นต่ออีกสามอีกสามเดือน
แต่แบบนี้คือผมว่าเขาไม่ไปออกไหนหรอกเขาคงไม่ยอม ไม่ไปแล้วล่ะ
เขาไม่ไปหรอกพยายามติดต่อไปขนาดช้อนยังไม่มาออกเลยตอนนี้
เดี๋ยวสิคนละคนคนละเคส
เอาไปคนเคส ก็ได้
ไฟป่าอันนี้เขาเรื่องสองผี
หนูคิดว่าน่าจะ นั่นแหละสี่สิบเก้าวันไปไม่ได้หรอก

เคยได้ยินที่ผมทำรายการผีมาเนี่ยตลอดหกเจ็ด
เขาตายเนี่ยเขาไม่ได้ร่างกายสมบูรณ์นะถามมด
ก็ได้นิ้วเขาเนี่ยเน่าแล้วหลุดเป็นอันอันเลยคือตายจริง
เป็นเด็กนิ้วเท้าเนี่ยไม่มีแล้วเพราะมันดำนิ้วมันตายไป
หมดแล้วมันก็หลุดหลุดหลุดเป็นเป็นเท้ากุดหมดแล้วอะ ผม
เคยสัมภาษณ์แบบนั้นเลยนะแล้วเขาฟื้นขึ้นมา เขาเล่าไหม
คือคือโดยส่วนตัวผมไม่รู้ใครจะไม่เชื่อก็ไม่รู้แต่
ว่าผมเคยสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งกับมดดำแล้วเขาตายไป
แล้วแล้วแม่เนี่ยเขาไปขอเอ่อเท้าเท้าอะไรที่อยู่ที่โรง
พยาบาลพระมงกุฎอะ เท้าฮิรันแล้วแล้วน้องคนนี้ก็ ฮิรัน
ฟื้นขึ้นมาได้พอฟื้นขึ้นมาได้แต่ปรากฏว่าพอฟื้นขึ้นมา
เนี่ยปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยนิ้วเท้าที่แบบเหมือนเร็วมันตายอะ
ก็หลุดเป็นดำดำดำก็หลุดเหมือนแบบเหมือนหนังเหมือน
เนื้อที่มันตายแล้วหลุดอะไม่มีนิ้วแล้วก็ไม่มีนิ้ว
นิ้วเท้าแล้วคือหลุดอะ สิ้นใจเสียที่โรงพยาบาลยัง
ไม่ได้ฉีดยา ใช่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ฟื้นเนี่ยผม
เคยสัมภาษณ์จริงแต่ผมไม่เคยได้ยินกรณีที่ว่า คอหักแล้ว
ฟื้นไง อันนี้คือเป็นเป็นครั้งแรก เพราะ ปิดเบรกจ้ะ
ทำทำรายการมันนานมากอะ มันก็ก็ไม่รู้นะอันนี้คือมัน อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ไม่
รู้ แล้วถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นได้ที่ฟื้นขึ้น
มา แต่ว่าสาเหตุที่ว่าตายเนี่ยถ้าคอหัก
แรงไง อ่าเพราะไอ้ที่ที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาสองวันเนี้ย
มันมีเยอะแต่ส่วนใหญ่สังเกตเลยว่า เป็นได้อ่า
ประสบอุบัติเหตุที่แบบ ไม่ค่อยเห็น อ่า ไม่ค่อยไม่ค่อย
เรียกว่าไม่ค่อยเห็นเนอะอ้าวพักก่อนเดี๋ยวจะรีบกลับ
บ้านไปดูซอยเยจีแล้ว อืม อันไง มาวันนี้เหรอ?

มีใน Twitter ส่งมาน้องลิมลูนะฮะบอกว่านางมีหลายคลิปคลิปหนึ่งบอกสี่สิบเก้าวันอีกคลิปหนึ่งบอกสี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้าชั่วโมงต่างคลิปต่างเวลา
คลิปที่บอกสี่สิบเก้าวันตอนนี้เหมือนกับโดนลบออกไปแล้ว อืม
แล้วก็อีกคนนึงน้องชัยดี้หนึ่งเก้าเจ็ดแปดบอกว่าจริงค่ะคลิปนั้นผมสั้นใส่เสื้อสีเหลือง
บอกตายสี่สิบเก้าวันค่ะว่าอย่างนั้นนะฮะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับชาวเน็ตแห่เดาว่าพิธีกรเจ้าเสน่ห์ไปมีสัมพันธ์กับ
ครีเอทีฟรายการเป็นใครนะครับก็คือทางเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาเอามาลงเอาไว้นะฮะ
เขาบอกว่ามีดาราคนหนึ่งแต่งงานแล้วนะเป็น เป็นพิธีกรแต่งงานแล้วนะฮะ ดาราพิธีกร
แล้วก็ไปเหมือนแบบมีเพศสัมพันธ์ไปคบอะไรอย่างเงี้ย เออกับเอ่อเอ่อ คุณใช้คำ
ครีเอทีฟรายการ อะไรอย่างนี้นะครับก็คือคนก็ไปทายกันใหญ่ว่าเป็นใคร
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นพิธีกรเจ้าเสน่ห์นี่
เมียสวยอ่าเมียสวยมีคนบอกว่าเป็นผมกับแองจี้ก็มี
บอกเป็นผมกับแองจี้ก็มีเออ จะทำเป็นเรื่องจริงได้ไหมครับพี่
อุ้ย ไม่ได้ข่าวหลังๆสบู่หล่นบ่อยนะ เอา
สบู่หล่นนะคุณเนี่ย น่ากลัวจริง นี่ มีคนนึงแบบว่านางลงเฟซบุ๊กอีเกลือ
คือชอบแต่งหน้าเกินเบอร์คอ ใช่ ทาบีบี ครีเอทีฟเหรอ แล้วจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
ถ้าเป็นพิธีกรยังไงพอจะเดาได้อะ ไม่แต่เขาบอกว่าเห็นชัดมาก
เพราะคนในหน้าช่างผมจะเห็นบ่อยคือแบบ

ใช่ค่ะแล้วก็ไคเตอร์เวลาแบบไปในกองจะเห็นชัดมาก

แล้วเวลาอยู่ในงานเขามีจูจี้จูจี้กัน